เอาใจคนที่ชอบทานเส้นกันหน่อยนะ

แต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เขาบอกว่ารสเด็ดมากเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือพรพ่อปิยะ
ใช้เครื่องเทศปรุงรสสามสิบชนิดอะคุณ
สามสิบชนิดเลย เข้มข้นครับ เจ้มจนขนาดไหนคุณ ดูภาพตามไปด้วยเนี่ยโอ้ย คนคัก

ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกพรพ่อปียะที่ว่านี้นะคะ
ตั้งอยู่บริเวณริมถนนสายเสนาชนสูตรตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองจ้า
นายสารวุฒิกลุ่มไหมอายุสามสิบปีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวพรพ่อปิยะ
บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เนี่ยนะมีทีเด็ดอยู่ที่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวคุณ
เขาจะใช้เครื่องเทศในการปรุงรสจำนวนสามสิบชนิด
ทำให้กลิ่นหอมมีรสชาติกลมกล่อมลงตัวในแบบฉบับก๋วยเตี๋ยวเรือสมัยโบราณเลย
เส้นก๋วยเตี๋ยวก็จะเหนียวนุ่ม หมูสดหมูเปื่อยนุ่มละมุนลิ้นกันไปนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือ เขาจะต้องมีถั่วงอกใบโหระพาแคบหมูกรอบไว้บริการ
และที่เดินมาเสิร์ฟเมื่อสักครู่นี้คือน้ำใส่ลงไปในขันเงิน
มันจะแบบชื่นใจเย็นฉ่ำค่ะคุณค่ะไปฟังเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
ครับ แต่ไฮไลท์ของก๋วยเตี๋ยวผมคือหนึ่งคือ น้ำซุปในหม้อครับที่ทำปรุงเกือบสามสิบอย่างครับ
ที่ปรุงทั้งหมดในหม้อไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงน้ำเครื่องเทศอะไรแล้วแต่ทุกอย่างครับ
แล้วก็ไฮไลท์ของที่ร้านผมก็จะ เป็น เวลาน้ำดื่มพวกเก๊กฮวยลำไยอะไรเนี่ยจะใส่ขันนะครับ
ในร้านเราจะทำไงให้เหมือน ให้เหมือนโบราณมากที่สุด เราก็จะมีน้ำเก๊กฮวยลำไยใส่ขันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลูกค้าก็รู้สึกว่ามาทานแล้วก็ชอบกันเยอะครับ
เออการที่เราได้ดื่มน้ำเย็นเย็นใส่ขันเงินแบบนี้นะคุณมันทำให้นึกถึงแบบ
สมัยโบราณเนอะแล้วน้ำมันก็จะเย็นฉ่ำทานแล้วแบบชื่นใจอะ
ใช่ค่ะใครอยากจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะคะไปได้ทุกวันเลยนะครับ
เพราะว่าร้านเปิดบริการตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นทุกวันค่ะ
เมนูเด็ดของเขาก็มีมากมายนะคะไปเลือกไปลองสั่งดูกันได้รับรองว่าเด็ดอร่อยจริงจ้า